โปรดติดตามตอนต่อไป

โชคดีนะไม่ใส่กันคนละร้อยสองร้อย

เอาหมดแล้วเหรอเนี่ย

ไป ไปไปไป ไปแล้วไป

สุดยอด สุดยอด สุดยอด ร้านที่สอง ไปไปไป
ร้านที่สองชื่ออะไรนะ อร่อยเหรอ อร่อย อร่อย
อร่อย เอาละเอาละไปทางนี้ใช่ไหมไปทางเหม่งจ่ายใช่ไหม

ไม่ใช่ก็ออกตรงนี้เลย

ได้นะฮะหมดแล้วนะเยี่ยมครับพี่

ไปเจอกันครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ

แต่โซนนี้อาหารจีนเยอะมากพี่ นู่นนู่น อร่อยอร่อยอร่อย ไหนวะ

โอ้โห

ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน เจ็ดร้อย บาท

ร้านอร่อยติ่มซำ
ร้านเจ้าเก่าขึ้นชื่อย่านห้วยขวาง
ที่มีติ่มซำและสุกี้สไตล์ฮ่องกงไว้บริการ

มีให้เลือกลิ้มลองกว่า สี่สิบ ชนิด
จุดเด่นอยู่ที่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

เรียกได้ว่าคุณภาพเกินคุ้ม
จะมากับเพื่อนหรือครอบครัวก็อิ่มอร่อยกันได้อย่างเต็มที่

แล้วกลับมาแล้วเลี้ยวซ้าย จากเลี้ยวขวาไปเลี้ยวซ้าย โอ้ยเอาแล้ว
เสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลย

มามามามาเขตมาลุยเลยลุยเลย

อร่อย อร่อย อร่อย เอออร่อยว่ะ น้ำดีเลยอืม อ๋อ อ๋อ
เมนูเซียวหลงเป่าที่เสิร์ฟมาแบบร้อนๆลูกพอดีคำ
แป้งบาง เหนียวนุ่ม ไส้แน่น เมื่อกัดเข้าไปแล้ว
น้ำซุปไหลออกมาให้สัมผัสได้ถึงรสชาติกลมกล่อม
กินคู่กับขิงซอย อร่อยสุดๆ เมนูนี้ไม่สั่งเหมือนมาไม่ถึงร้าน
ร้านอยู่ริม ถนนเหรอ โอเคโอเคจอดนี่ละ ไปไปไปไป อ๋อนู่นนู่นนู่น
ทีมคุณพลากุ้ง วางเงินจำนวน เจ็ดร้อย บาท
มาเลย โอ้ย เท่าไหร่พี่ เจ็ดร้อยเมื่อกี้เมื่อกี้เท่าไหร่ของเราเท่าไหร่ เจ็ดร้อยเหมือนกัน
เอ้ย

ร้อ
งัดเข้าไปอะ

ลงเงินไว้เจ็ดร้อยบาทเสี่ยวหลงเปาเมนูไส้หมูนะครับ

เสี่ยวหลงเปาสิบสองเข่ง

เยี่ยมดิ ตัวช่วยดีกว่านี่

เชฟตัวช่วยเชฟ ได้แน่นอนครับ
ผมต้องการให้คุณทั้งสองคนช่วยกันครับ
เดี๋ยวทีมงานจะให้คำใบ้นะครับ
หัวหน้าทีมจะต้องเป็นคนใบ้นะครับ
และลูกทีมจะต้องเป็นคนทายครับ

ลูกวอลเลย์บอล เออ โกนหนวด
ที่โกนหนวด เออ

ผมจะลดให้ครึ่งหนึ่งครับ
ครับเฮียครับหายไปครึ่งนึงเลยครับเฮียครึ่งนึงเหลือกี่เข่ง หกโอเคเหลือหก โอเคเหลือหกอะได้ได้ได้ขอบ หกครับ

เฮียโดนใบ้คำก่อนแล้วค่อยเอาไป เฮีย เฮียมาดิ จะเอาไปง่ายๆไม่ เออ เฮียครับเฮีย เฮีย เฮีย

ขับรถครับ ขับรถเลย ขับรถซิ่ง ขับรถเลย ขับ
ครับเฮีย ครับ จัดเลยฮะ ครับ อ้าว ฮะ สระผม เป็นเหา
มีคำว่าน้ำดูเขาสิดูเขาสิ อาบน้ำมีคำว่าอาบน้ ขันน้ำ น้ ครับ
อาบน้ำ อาบน้ำอะไรทำท่าตัวนั้น ตัวนั้นเร็ว ไม่ใช่ม้าอาบน้ำไม่ใช่ม้า อาบน้ำหมาถูก เฮ้ยยังไม่ใบ้ว่าหมาเลย อาบน้ำม้า อาบน้ำหมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หมาอะไรวะ เดี๋ยวก่อนเคลียร์เคลียร์หมากับเฮียก่อน เฮียอะ เอาเอาไปเถอะเอาไปเถอะเอาไปเถอะ เฮีย ขอบคุณครับสงสาร ขอบคุณมากเฮียขอบคุณมากเฮียโอ้โหโอ้ได้ของดีเนอะ